ข่าวแรกของเราในวันนี้มาจับตาดูความสัมพันธ์ระหว่างอุ้มลักษณะแล้วก็บอลกฤษณะ
ก่อนหน้านี้เนี่ยโอ้โหเป็นข่าวฮือฮามาก

ซึ่งเป็นลูกนายทหารยศใหญ่ด้วย

ความสัมพันธ์ระหว่างอุ้มลักษณะและบอลกฤษณะจะเป็นอย่างไรนะคะ
ในวันนี้เรามีภาพมาฝากคุณผู้ชมกันด้วย

หลายคนที่ยังคาใจเรื่องความสัมพันธ์
ของนักแสดงสาวเซ็กซี่อุ้มลักษณะ

ว่าปิดจ๊อปหัวใจไปแล้วหรือไม่
หลังฝ่ายชายผัวพันคดีทำร้ายร่างกายลูกชายในพล
ที่เชียงใหม่เมื่อปลายปีที่ผ่านมา
โดยเกือบสองเดือนที่ผ่านมาทั้งคู่ก็เก็บตัวเงียบ
มีเพียงฝ่ายหญิงที่เผยชีวิตผ่านโซเชียลมีเดีย
เดินสายทำบุญปฏิบัติธรรมแบบรัว
ล่าสุดมีการเผยแพร่ภาพในสื่อสังคมออนไลน์
บอลกฤษณะร่วมเฟรมกับหวานใจอุ้มลักษณา
พร้อมกับเพื่อนสนิทโบเบนจาซิริ

โทรศัพท์สอบถามไปยังคุณแสงเดือน
ที่ปรากฏอยู่ในภาพดังกล่าวด้วย

นักแสดงสาวเดินทางมาสวัสดีปีใหม่

ซึ่งอุ้มลักษณาปฏิบัติเช่นนี้เป็นประจำทุกปีอยู่แล้ว
และส่วนตัวมีความสนิทสนมกับอุ้มและโบ
เพราะทั้งคู่ช่วยเหลืองานของกลุ่มคนรักสัตว
มูลนิธิอนุรักษ์ช้างและสิ่งแวดล้อม
รวมถึงงานการกุศลอื่นอยู่เป็นประจำ
โดยภาพดังกล่าวมูลนิธิไม่ได้เป็นคนถ่ายไว้
แต่เป็นกลุ่มของนักแสดงสาวที่ถ่าย

ไม่ทราบถึงเรื่องส่วนตัวของอุ้มลักษณะกับแฟนนุ่มค่ะ

ก็ต้องรอคุณอุ้มลักษณะออกมาอัปเดต

ว่าเมื่อเช้านี้มีข่าวของน้องสาวน้องนิวเคลียร์เนี่ย

พี่สาวอย่างคุณอุ้มลักษณะต้องไปอยู่แล้ว
แต่ที่หลายคนจะจับตามองก็คือ
คุณบอลกฤษณะแฟนของคุณอุ้มลักษณะ
จะไปร่วมงานแต่งของนิวเคลียร์ด้วยหรือเปล่า

เราจะได้เห็นกันล่ะว่าไปหรือไม่ไปนะคะ

เรื่องนี้ต้องให้คุณอุ้มนี่แหละเป็นคนพูดเอง

รอฟังว่าความจริงเป็นยังไงก่อนแล้วกันนะ